ท่านผู้ชมไปดูภาษาไทยเด็กป๑

คือก่อนหน้านี้สักพักใหญ่จำกันได้ไหม
เราเคยทำข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของมะม่วง

จอยกับโจ้หรือยังไงเนี่ยจนจำไม่ได้แล้ว
ใครเก็บมะม่วงกี่ลูกกี่ผลอะไรยังไง

บอกว่าเนี่ยข้อสอบของเด็กปหนึ่งโอ้โหมันยากจัง

แต่บางคนก็บอกว่าก็ดีเด็กจะได้วิเคราะห์

แต่บางคนก็บอกถ้ามันยากไปเนี่ยบางทีเด็กเขาท้อนะ
คือเด็กเห็นแล้วโอ๊ยเครียดจังเลยตอบไม่ได้
คิดว่าตัวเองโง่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้
แล้วเลิกเรียนไปเลยบางทีก็มีนะนึกออกมา

เด็กจะได้ค่อยอ่านแล้วก็ค่อยวิเคราะห์

เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นจอใหญ่เลย
แล้วอ่านแล้วทำข้อสอบพร้อมกัน

ระหว่างงูปูและอีกา

คูนาก็คันนาคูนาเนี่ย

แล้วงูเนี่ยดูอีกาอยู่

งูดูอีกาไปที่รูปู
ก็หมายความว่างูกำลังดูอีกาที่กำลังไปที่รูปูนึกออก

ใช่ดังนั้นคูนาคือ

หรือว่างูมันดูอีกาแล้วงูมันถึงไปที่รูปู

อีกาไปด้วยแล้วเลื้อยไปรูปูไปด้วยได้ไหม
คุณภาคภูมิทำให้ยากขึ้นไปอีก

อ้าวบางคนงงตั้งแต่คูนามีรูแล้ว
คูนาคืออะไรยังไงงงไม่เคยเห็น
ทุกผู้ชมตอบมาหน่อยไลน์ที่หน้าจอนะฮะ

แต่ถ้าเอาจากเพจ

ที่เขาเอาคำถามนี้มาลงเอาไว้
เขาก็โพสต์ในลักษณะประมาณว่า

ให้เป็นดรเหรออะไรประมาณอย่างนี้

บางคนก็บอกว่าปวดหัวกับโจทย์ที่ตั้งขึ้นก็มี

เข้ามาอ่านก็ยังแบบต้องขบคิด

เป็นการฝึกใช้สมองให้เด็กรู้จักคิด

ทำอะไรต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องแยกแยะ

ตอบว่าปูเดี๋ยวค่อยเฉลยตอบมาได้เรื่อยค่ะ

ก็ในรูมีปู ก็คูนามีรูไง
ก็ในรูมีปูปูมันไม่ต้องไปแล้วไง

มันก็ต้องเดินไปก่อนจะไปถึงคูนาไหม

ก็ปูต้องเดินไปคูนาแล้วเข้าไปในรูที่อยู่ตรงคูนาไหม
เดี๋ยวใครส่งมาว่าปูเดี๋ยวอยู่ใกล้จะ
ตีให้ก้นลายเลยเนี่ย มีคุณครูท่านหนึ่ง

นี้นะครับแล้วบอกว่าเป็นคุณครูนะแต่
ต้องอ่านสองรอบนั่นแหละเพื่อความแน่ใจซึ่งคุณครูท่านนี้
บอกว่าเฉลยคำตอบที่ถูกต้องคือ
อีกา คนนี้เขาอ้าง

ใหญ่ เอามาให้